นี่ท่านไปประชุมกรรมการบริหารพัก

คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่า
ลมไม่ลมไม่ดี
ลมไม่ดีมากนะเมื่อวานอะ

ตอบนักข่าวตอบนักข่าวไทยนักข่าวต่างชาติไป
มาดูพลเอกประยุทธ์บ้างดีกว่าคุณผู้ชมฮะ

รวมไปถึงคุณเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ครับ
ดารานักแสดงที่เอากระเช้าผลไม้ไปมอบให้กับพลเอกประยุทธ์
ในฐานะเป็นประธานยุทธศาสตร์ของพรรคครับนี่ฮะมาถึงตัวท่านเลย
ดูดิพี่เปิ้ลหน้าไม่เปลี่ยนเลย เออ

พลเอกประยุทธ์ก็พูดคุยทักทายคุณเปิ้ลจารุณีครับ
บอกว่าขอบคุณมากนะนี่ยังสวยอยู่เลย
คุณเปิ้ลก็บอกว่าเราเป็นทีมอยู่ข้างหลังท่านนะคะ
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ไปทักทายกองเชียร์ที่เดินทางมาให้กำลังใจครับ

นี่แจกลายเซ็นแจกลายเซ็น
ไม่นักข่าวก็จ่อปากท่านไปท่านก็แจกลายเซ็นไป
แล้วก็เซลฟี่ร่วมกับกองเชียร์ด้วยครับ
นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์ว่าท่านเอายังไงต่อท่าน
จะวางมือจากการเมืองเลยหรือเปล่า
จะไม่ทิ้งพรรครวมไทยสร้างชาติใช่เปล่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่ตอบนะ
ไม่ได้ตอบคำถามอะไรแต่ยกมือขึ้นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าโบกมือแล้วก็ส่ายหัวครับ
นอกจากพลเอกประยุทธ์จะมาประชุมเพื่อขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจว่าที่สสแล้วก็สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแล้ว
นี่ส่งสารไปถึงสมาชิกพรรคทุกคนด้วยครับ ค่ะ
ดันเสียงขึ้นหน่อยได้ไหม ทีมงานครับอยาก ฟังท่าน นายกหน่อย พูดอะไร หรือตัวแทนในการนำเสนอ อุดมการณ์ และ นโยบายของพรรคสู่พี่น้องประชาชน ผมเข้าใจดีนะครับ
ว่าการหาเสียงเลือกตั้งในครั้งนี้มีเวลาและทรัพยากรจำกัด แต่ก็ถือว่าเราทำได้ดีพอสมควร เราได้รับเสียง
ตอบรับจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศจำนวนไม่ น้อย เราไม่ได้ เดิ นี่ครับหลั
ก็บอกว่าก็ได้รับเสียงตอบรับจากประชาชนไม่น้อย แล้วก็บอกว่าต้องเดินหน้าเข้าหาประชาชนให้มากขึ้นหลังเลือกตั้ง
ท่านยืนยันว่าไม่ได้เดินตามลำพังนะยังมีคนจำนวนมากคอยสนับสนุนอยู่
จากนี้เดี๋ยวจะเร่งสรุปบทเรียนแล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อความสำเร็จในคราวถัดไป
และท่านก็ให้คำมั่นว่าชัยชนะจะรออยู่ข้างหน้า
หลังท่านประชุมอยู่สองชั่วโมงคุณผู้ชมพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางกลับ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์เรื่องการจัดตั้งรัฐบาลที่ไม่สามารถจะวิจารณ์อะไรได้

ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขก็แล้วกัน

วันนี้นะท่านวันนี้ตรงกับเก้าปีรัฐประหาร
อ้าวบิ๊กตู่ตอบยังไงลองฟัง ค่ะ
ปีลืมไปแล้ว พอพูดถึงเรื่องเก้าปีรัฐประหารนะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่นักข่าวก็ คือตั้งใจจะไปถาม

ค่ะ อืม นะครับ